มาดูอุบัติเหตุหลายจังหวัดกันบ้างค่ะ

มีรถเก๋งเขาขับมาแล้วก็เสียหลักชนต้นไม้แบบนี้ค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่มูลนิธิพุทธไทยสวรรค์

นำร่างผู้เสียชีวิตสามคนออกมาจากซากรถกระบะนะคะ
ซึ่งรถเสียหลักไปพุ่งชนต้นมะขามเทศ

่งหน้าปฐุมธานีหน้าโรงเรียนภูมิทอง
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ

มีนายสมเกียจเกรดแก้วอายุสามสิบเก้าปีเป็นคนขับ
อยู่อำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงา

นายสิริเดชแสวงหาอายุ สามสิบแปด ปี
อยู่ตำบลบึงบาอำเภอหนองเสือจังหวัดปฐุมธานีค่ะ

เป็นผู้ชายไม่ทราบชื่อนะคะ
ศพทั้งสามถูกนำส่งโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา

ตำรวจก็จะเร่งสอบสวนผู้ที่เห็นเหตุการณ์

หาสาเหตุที่แท้จริงที่กระบะชนต้นไม้นี้ต่อไปนะคะ
สิงห์บุรีมีเหตุไฟไหม้รถตู้โดยสาร

ในพื้นที่ตะบนบ้านแป้งอำเภอพรมบุรีมี
ผู้เสียชีวิตอยู่ในรถสามคนด้วยกันต้องใช้เครื่องตัดถ่างนำร่างออกมา
ก็เป็นแรงงานชาวพม่านะครับผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงสองคนนะครับ
ส่วนผู้บาดเจ็บก็มีอีกแปดคนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ก็เป็นแรงงานชาวต่างด้าวทั้งหมดเลยนะครับ
คนขับรถบรรทุกพ่วงให้การว่าเห็นรถตู้คันเกิดเหตุ
ขับมาด้วยความเร็วก่อนจะพุ่งชนด้านขวาของรถพ่วง
ประตูของรถตู้หลุดออกมาผู้โดยสารกระเด็นออกมานอกรถ
นอนร้องโอดโออยู่เกลือนถนนรถพ่วงก็จอดลงไปช่วยเหลือนะครับ
ส่วนคนขับรถตู้บอกว่าพอเกิดเหตุแล้วก็ไฟลุกไหม้
มีสามคนติดอยู่ข้างในออกมาไม่ได้
โดยผู้โดยสารทั้งหมดมี สิบสอง คน เป็นแรงงานชาวพม่ารับมาจากกรุงเทพ
จะไปส่งที่เชียงรายระหว่างทางรถพ่วงเลี้ยวเบียดกระทันหัน
ตนหักหลบแล้วแต่ไม่พ้นประตูฝั่งผู้โดยสารกระแทกกับรถพ่วงจนหลุดออก
แล้วก็เกิดประกายไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็ว
ทีนี้มาดูที่สุพรรณบุรีกันบ้างนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งดับเพลิงแล้วก็ฉีดน้ำเพื่อดับไฟที่ไหม้รถเก๋ง
เพราะรถเก๋งชนประสานงากับรถบรรทุกหกล้อ
จุดที่เกิดเหตุคือถนนสายสองพี่น้องลาดบัวหลวง
ที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาต้องมาใช้เวลาควบคุมเพลิงประมาณสักครึ่งชั่วโมง

ทีนี้ในซากรถเก๋งก็พบศพนายจอมพลมีฤทธิ์อายุ ยี่สิบสาม ปี
เป็นชาวนครปฐมนะคะถูกไฟคลอกอยู่ในที่นั่งคนขับ
ส่วนทางฝั่งของคนขับรถบรรทุกหกล้อเนี่ย
คือนายบุญทันเพชรใสอายุสามสิบแปดปี
ก็บอกว่าตอนที่กำลังขับรถกลับมาจากส่งผักที่ตลาดสี่มุมเมืองเนี่ย
มีคนงานนั่งมาด้วยแปดคนเพื่อที่จะกลับบ้านพักที่การ
ขับมาอยู่ขวาสุดพอเห็นรถเก๋งวิ่งสวนมา
ขับสายไปมาจนกินเลนก็เลยตัดสินใจหักพวงมาลัย
ออกไปฝั่งตรงข้าม ทีนี้พอหักพวงมาลัยออกไปอืม
คุณผู้ชมรถเก๋งหักเข้ามาหาอีกเลยประสานงากันนะคะจนไฟลุกไหม้
แล้วก็ในที่เกิดเหตุก็พบซากตัวเงินตัวทองขนาดใหญ่ถูกรถชนตายด้วย
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยคาดว่าอาจจะเป็นไปได้ไหมว่านายบุญทันคนขับรถหกล้อเนี่ย
หลบตัวเงินตัวทองจนเสียหลักวิ่งกินเลนไปฝั่งรถเก๋งที่วิ่งสวนทางมา
ก็ตำรวจจะสอบสวนคนขับรถหกล้อแล้วก็พยานที่นั่งโดยสารมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครับ